กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวย
แต่ก่อนอาจจะใช้ได้แต่ตอนนี้ต้องหาหมอค่ะคุณผู้ชม
จริงค่ะแต่ทีนี้คือต้องหาต้องหาหมอที่แบบว่าถูกต้อง
ตามกฎหมายถูกหลักเท่านั้นเพราะว่าอะไร
เพราะว่าถ้าไปเจอหมอเถื่อนจะเป็นเหมือนพี่ดาวมายุรี

ใช่คุณผู้ชมค่ะนะถ้าฝากความเป็นห่วงมาค่ะ
ทำเอาเจ้าตัวนะต้องทนทุกข์เกี่ยวกับเรื่องใบหน้าเนี่ย
มานานกว่า ยี่สิบ ปี เพราะว่ายิ่งแก้ยิ่งมีปัญหา
แต่ว่าล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้ตัดสินใจเดินเข้าคลินิกศัลยกรรมอีกครั้งนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่ารอบนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ
เพราะว่าใบหน้าของพี่ดาวเนี่ยเริ่มจะเข้าที่แล้ว
ส่วนเกินต่างที่ถูกนำออกไปจากใบหน้า
ซึ่งชาวเน็ตค่ะหลายคนเนี่ยยังต่างคอมเมนต์ด้วยนะว่า
พี่ดาวดูสวยขึ้นหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งนอกจากคุณหมอฝีมือดีแล้ว
ส่วนตัวค่ะก็เชื่อว่าเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรในอดีตนะนะ
ปล่อยปล่อยตัวเธอมา
ตัวเธอเนี่ยเคยเอาก้อนหินไปทุบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งจนเละ
ทำให้เขาจองเวรโจรกรรมเธอมาถึงตลอดเวลายี่สิบปี
ได้ทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณให้แล้ว
จากผลบุญที่เจ้าตัวนั้นใส่บาทสวดมนต์ให้แกทุกวันเลยค่ะ

ก็เหมือนบุญเราสะสมสะสมมาแล้วมันก็มีสิ่งดีเข้ามา
บุญมันเต็มอะไรดีมันก็เข้ามา

แล้วก็โอเคแล้วก็เท่านี้ก็พอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ก็เดินทางสายธรรม
ทุกวันนี้เอาชีวิตเอาธรรมะนำทาง
แต่ก่อนไงพูดก็พูดหมอกระเป๋าไง

ต้องระวังต้องหาข้อมูลนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ
ทำบุญสวยชาตินี้เรื่องจริง ใช่ คุณผู้ชมพูด